ตอนนี้เข้ามาปกกลุ่มพื้นที่หลายพื้นที่บริเวณตามยอดเขายอดดอยหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
แม้กระทั่งเช้าวันนี้กรุงเทพครับก็มีหมอกบางปกกลุ่มยอดตึกนะครับ
เหล่านี้มาจากไหนส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราอย่างไรบ้าง

ปัจจัยสำคัญตอนนี้ที่ทำให้เกิดหมอกเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ก็คือบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับ
แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
เช้าวันนี้อยู่แถวบริเวณทางตอนบนของเวียดนามกับลาวนะครับ
แน่นอนการแผลลงมาของบริเวณความกดอากาศสูงเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้มีการไล่เอากลุ่มฝนต่างที่อยู่แถวประเทศจีนเนี่ยนะครับ

นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นในภาคอีสานก็จะมีฝนเพิ่มขึ้น
หลังจากฝนหมดไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหมอกยามเช้านะครับ
แล้วก็อากาศก็จะเย็นลงด้วยแน่นอนครับ
ฝนเหล่านี้ก็จะค่อยเลื่อนต่ำมาเรื่อยนะครับ
มาบริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับ
เป็นบริเวณที่ขณะนี้เนี่ยนะครับมีการก่อตัวของร่องฝนอยู่นะครับ
ร่องฝนเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ได้รับพลังงานจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ

ทำให้ในระยะนี้บริเวณตอนกลางของประเทศ
ยังคงต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชกแรง
โดยเฉพาะเกษตรกรครับช่วงนี้อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ
ยังไงใครที่จะทำงานกลางสวนทำงานกลางไร่กลางนาเนี่ยนะครับ
ต้องระวังอันตรายจากฟ้าผ่าด้วยนะครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังในระยะนี้ นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่จะมามีอิทธิพลต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณตอน
คือหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้แหละครับหย่อมหย่อมนี้เนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนาความรุนแรงนะครับแล้วก็กลายเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เคลื่อนที่มาทางฝั่งตะวันตกเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราในช่วงกลางสัปดาห์
ใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง

ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ